สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ

คิงส์ครับที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด

วันนี้เราต้องมาแนะนำกันหน่อย
สำหรับทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน
ก่อนหน้านี้รู้อยู่แล้วว่ามีทีมอะไรบ้าง

งั้นไปดูชาติแรกก่อนเลยนะครับ

กาบองนี้ไม่ได้อยู่กับคุณรอปภนะครับ

จะมาแข่งขันคิงคลับกับเรานะครับ
ประเทศกาบองอยู่ทางตอนกลางของฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกานะครับ
ส่วนทีมชาติก็มีฉายาว่าเสือดำแห่งแอฟริกา
แม้ว่าจะไม่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
และไม่เคยได้แชมป์ระดับทวีป
แต่ในศึกแอฟริกันเนชั่นคลับออฟเนชั่นเนี่ย
เคยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย สอง ครั้งก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ปี สองพัน
ปเปอร์สตาร์ของพวกเขารู้จักกันดีอยู่แล้ว

ครับดาวยิงความเร็วสูงแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ
แล้วก็ทำสถิติเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดของอาเซนอลที่คว้าตัวมา ห้าสิบหก ล้านปอนด์
และยังเป็นดาวสันโวสูงสุดตลอดการของกาบองด้วยผลงาน ยี่สิบสาม ประตูจาก ห้าสิบหก นัดนะครับ
ส่วนดาวดังคนอื่นคุณโวโบก็มีนี่
นักเตะที่เล่นในพรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับ
อย่างมาริโอเลมินากองกลางจากซอสซัมตัน
และดิดิเย่เอ็นดองมิดฟิลจากวัดฟอร์ดครับ
จับตาดูให้ดีนะครับสามคนนี้นะครับ
ทีมต่อไปเลยนะครับสโลวาเกียเป็นประเทศในยุโรปตอนกลางนะครับ
ก็ประเทศนี้นี่ไม่มีทะเลนะครับ

ส่วนทีมชาติมีฉายาว่าเยี่ยวแห่งยุโรปกลาง
เคยเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย หนึ่ง ครั้งนะครับในปี สองพัน
ซึ่งผ่านเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยนะครับ
ส่วนฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป
ก็เข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในยูโร สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
สโลวาเกียนะครับเข้าร่วมคิงครับมาหนึ่งครั้งเมื่อปี
ในครั้งที่สามสิบห้านะครับซึ่งก็ได้แชมป์ด้วยการดวนจุดโทษ
เอาชนะทีมชาติไทย ห้าต่อสี่ หลังจากจบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ
ซุปเปอร์สตาร์นะฮะมาเล็กฮัมซิกเพเมเกอร์จากนาโปรลี
ติดทีมชาติมา หนึ่งร้อยสาม นัดยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูมากที่สุดในทีมของชุดปัจจุบันนี้เลยนะครับ
นอกจากนี้รู้จักไหมมาตินสเคอร์เทลคนกลาง
ลิเวอร์พูลนี่ต้องรู้จักเป็นอย่างดี
ตอนนี้นี่อยู่กับทางด้านเฟเนบาเช่ในตุรกี
แล้วก็มีมิลานสกิเนียกองหลังตัวเก่งจากอินเตอร์มิลานด้วยนะครับ
เอาล่ะไปดูทีมชาติต่อไปกันบ้างนะครับ
สหรัฐอารับเอมิเรตนะครับก็มาจากในทวีปเอเชีย
หนึ่งครั้งในครั้งที่ สี่สิบสี่ ซึ่งก็จบอันดับที่ สี่ นะครับ
แล้วก็เพิ่งเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย

แต่ก็ต้องตกรอบแรกด้วยการแพ้สามนัดรวดนะครับ
ส่วนเอเชียนคลับเคยไปเป็นรองแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และอันดับ สาม ในปี สองพันสิบ
เด่นของพวกเขานะครับคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีก็คือ
และเข้าชิงรางวัลนี้เมื่อปีที่แล้วรวมถึงอาเมดคอลิล
ดาวยิงสูงสุดของทีมในขณะนี้ที่ซัดไป สี่สิบแปด ประตูจาก เจ็ดสิบเก้า นัดนะครับ
ที่สำคัญ เคยยิงทีมชาติไทยมาแล้วคุณโบโบ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับ ยังไงครับ
โดยเป็นแชมป์สองครั้งหลังสุดนะครับซึ่งครั้งที่ สี่สิบสี่ เนี่ยเอาชนะจอร์แดน สองต่อศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศ
ส่วนครั้งที่ สี่สิบห้า ดวนจุดโทษเอาชนะเบลารุส ห้าต่อสี่ หลังเสมอ
ในเวลาศูนย์ต่อศูนย์ถ้าใครยังจำได้นี่สุดมันเลยนะครับโดนจุดโทษ
แม้ว่าทีมชาติไทยจะอันดับโลกต่ำกว่าทั้งสามทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
แต่สิ่งที่จะเป็นมิติใหม่ของคิงครับหนนี้นะครับคือบรรดานักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในต่างแดนจะกลับมารับใช้ชาติ
ทั้งกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูจากทีม โอ เอส ลูเวนในดิวิชั่นสองเบลเยียมนะครับ
แล้วก็ อีก สาม คนนะครับที่เล่นในเจลีกทั้งธีราทรวิเซลโกเบชนาทิพย์จากคอนซาโดเรซัปโปโล
แล้วก็ธีรสินแดงดาจากสตาร์เฟรเช่ฮิโรชิมานะครับก็สามคนนี้เรียกกลับมาแน่นอนนะฮะ
เพื่อลุ้นแชมป์สมัยที่สามนะครับ
ก็ไทยของเรานะครับปัจจุบันก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับนั่นคืออันดับโลกของไทยเรา
ส่วนสโลวาเกียอันดับที่ยี่สิบแปดของโลกก็อันดับที่ดีที่สุด
อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกนะครับนี่ก็คืออันดับของทั้งสี่ทีมที่จะมาแข่งขันนะครับ
นี่นะครับแข่งขันวันแรกเนี่ยวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
ส่วนรอบชิงอันดับ สาม และรอบชิงชนะเลิศแข่งขันวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมย้ำกันอีกครั้งและกันไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชม ทุกคู่ทั้ง สอง วันนะคุณโบโบนะ ครับ
จะมีอะไรใหม่ในการถ่ายทอดสดมาในครั้งนี้ไหม?
ก็ในเรื่องของรูปแบบการถ่ายทอดสดถูกไหม ใช่

ใช่นะครับปีนี้มีการบรรยายที่สนามเหมือนเดิม